ไปดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองกันหน่อยนะคะเป็นเหตุอุกอาจค่ะ
วัยรุ่นสองกลุ่มไล่ยิงกันไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะคะ
กลางสามแยกหน้าโรงพยาบาลระยองค่ะยิงนัดแรกเนี่ยกระสุนเนี่ยไปพลาดไปถูกแขน
ปรากฏว่าคนเจ็บล้มจากมอเตอร์ไซค์
หลังจากนั้นค่ะอีกฝ่ายเดินเข้ามาใช้อาวุธปืนกระบอกเดิม
จ่อยิงเข้าไปที่สะโพกตอนนี้อาการสาหัสนะคะ
นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นค่ะช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองระยองได้รับแจ้งเหตุชายวัยรุ่นใช้อาวุธปืนไล่ยิงถล่มกัน
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสามแยกถนนสุขุมวิทย์หน้าโรงพยาบาลระยองนะคะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปพบชายวัยรุ่นถูกยิงเข้าที่แขนซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็สะโพกขวาหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลระยอง
ส่วนผู้ก่อเหตุหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีเลยค่ะ
คุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวของเรานะคะลงไปพูดคุยกับเพื่อนของคนเจ็บ
ที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกันเล่าบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกไล่ยิงก่อนเกิดเหตุได้ไปร่วมงานวันเกิดของน้อง
รู้จักกันที่ร้านอาหารตลาดน้ำเกาะกลอยในตัวเมืองระยอง
หลังจากที่งานเลี้ยงเลิกก็กลับบ้าน กลับมาทางถนนเส้นหลังห้างเซ็นทรัลระยอง
เพื่อจะออกทางถนนสุขุมวิทย์ ขณะมุ่งหน้ามาถึงสามแยกโรงพยาบาลระยอง
โดยมีผู้บาดเจ็บเนี่ยซ้อนท้ายมาด้วยขณะนั้นค่ะคุณผู้ชม
มีชายไม่ทราบชื่ออายุสักประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปีเนี่ยนะ
เนี่ยค่ะเราทำกราฟิกให้ดูแบบนี้นะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันสองคน
จากนั้นขี่รถมาประกบด้านข้างพร้อมกับตะโกนเรียกชื่อไอ้หมู
แล้วคนซ้อนท้ายชักอาวุธปืนออกมาเลยค่ะจ่อยิงเข้าไปที่ศีรษะเนี่ยนะ
เป็นจังหวะนี้ค่ะ ตั้งใจเอาให้ตายเลยค่ะ ตั้งใจยิงหัวเลยอะ
ผู้บาดเจ็บก็เลยตัดสินใจกระโดดลงจากรถเนี่ยนะคะ กระโดดลงจากรถ
หลบได้ทันกระสุนนัดแรกเนี่ยพลาดค่ะไปถูกที่แขนด้านซ้าย
ค่ะทำให้ตัวเขาล้มลงไปนอนกับพื้นจากนั้นคนร้ายค่ะ
คุณผู้ชมอุกอัดมากนะพอล้มลงไปนอนกับพื้นเสร็จปุ๊บ
ลงมาจากมอเตอร์ไซค์เลยค่ะใช้ปืนกระบอกเดิมเดินเข้าไปเลย
ไปจ่อยิงค่ะอืมกระสุนเนี่ยกระทืบด้วย
กระสุนเนี่ยมันไปถูกสะโพกคนเจ็บเนี่ยตอนนี้อาการสาหัสเลยนะคะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะ ว่าเขามาตามมา
แล้วผมไม่รู้ว่าเขามาตามมาผมเลยจอดติดไฟแดง
แล้วมาถึงเขาเรียกชื่อคนโดนยิงครับเรียกแล้วก็ฟักปืนยิง
แล้วผมก็ยูเทิร์นพอเขาโดนยิงปุ๊บเขาล้ม
แล้วเขาก็ ลงไปวิ่งไปข้างแว่นพับเจริญครับผมก็ขี่รถไปยูเทิร์น
เข้าสตาร์ไปหาตำรวจแต่ไม่มีตำรวจผมก็เลยเข้าตลาดแม่แดงมา หา
แล้วก็เจอหมูนอนอยู่ที่กองเลือดแล้วก็มีคนมาช่วย
เขาบอกว่าเขารู้จักครับแต่ผมไม่รู้จักครับแต่เคยเห็นหน้าอยู่
เขามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

ทีนี้แม่ของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะบอกว่าตอนนี้ลูกชาย
อาการค่อนข้างสาหัสแพทย์กำลังผ่าตัดเอากระสุนที่ฝัง
บริเวณสะโพกออกส่วนแขนที่ถูกยิงแพทย์บอกว่าอาจจะต้องดามเหล็กไว้นะคะ
แต่ว่าเอาล่ะอาการล่าสุดปลอดภัยแล้ว
แม่บอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
เพราะถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอุกอาจมาก
โดนยิงที่แขนซ้าย
กระสุนฝังแล้วก็กระดูกหักแตก
แล้วก็อีตรงนี้ยิงทางหัวเน่าขึ้นมา
มีกระสุนมาฝังอยู่ตรงสายโครงเนี่ย
แล้วก็คิ้วแตกเพราะว่าโดนรู้สึกว่าโดนลุมเยอะ
มันแลดูอุกอาจเกินไปแล้วถามว่าก็ยิงแล้ว
ยังมาตามกระทืบกันเลยแถมยังมายิงซ้ำอีก
อันนี้ก็คือว่าถามว่าลองเป็นลูกใครมั่งแล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนอะ
แล้วคือเขาอะก็กำลังจะมีลูกคนที่เขาโดนยิงอะ มันก็โอ้โหความรู้สึกที่มีมันก็สุดยอดแหละของคนเป็นพ่อแม่
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตอนนี้ตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
แล้วก็เชื่อว่าก็คงเป็นคู่อริที่มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ขณะที่ไปเที่ยวร้านอาหารที่ตลาดน้ำเกาะกลอยในตัวเมือง
กระทั่งเกิดความแค้นค่ะตามมายิงซึ่งผู้บาดเจ็บเนี่ยสามารถจำหน้าผู้ก่อเหตุได้
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุคาดว่าน่าจะเป็นปืนไทยประดิษฐ์
ตอนนี้ตำรวจสภเมืองระยองอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เรื่องของการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
คาดว่าผู้ก่อเหตุใช้หลบหนีแล้วก็ตำรวจตอนนี้ตามไปบ้านพักแล้ว
แต่ยังไม่พบตัวซึ่งหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
ก็เลยประสานญาติให้พาผู้ก่อเหตุมามอบตัว
แล้วก็คาดว่าน่าจะสามารถได้ตัวเร็วๆนี้นะคะ